เรื่องที่เมื่อวานนี้ท่านแสดงความเห็นกันเยอะ
เยอะมากจริงต่อเนื่องทั้งรายการเลยนะคะ

ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ด้วย
ตะขาบที่เข้าไปในกางเกงของอาจารย์เนี่ย
อาจารย์นัดสอนพิเศษให้กับลูกศิษย
อาจารย์มหาวิทยาลัยที่ห้างแห่งหนึ่ง

แล้วก็ไปนัดเจอกันที่ร้านขนมปัง

เอ้ารู้สึกเจ็บปวดแถวต้นขา

เหมือนดอกย่ามาทิ่มตอนแรก

แต่นี่อาจารย์เล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราฟังนะฮะ

วันนี้เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ที่ท่านค้างคาใจ
ตะขาบแบบนี้เป็นชนิดแบบไหน

ขาบมันติดกางเกงอาจารย์มาตั้งแต่ที่บ้าน

ไปถึงของลับของอาจารย์เนี่ย

กัดที่อันทะที่ลูกอันทะแล้วก็แถวโคนขาสี่จุด

จะดูแลจะเยียวยาจะชดใช้กันให้เนี่ย

วันนี้เราก็ถามทั้งห้างให้นะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเริ่มกันที่ตัวอาจารย์ก่อนนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้เขาร้องเรียนมายังทางเพจไทยรัฐทีวีแจ้งข่าวแล้วก็คลิปนะฮะ
อาจารย์พีรพัฒน์เทียนเดชนะครับ
เป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะร้องเรียนมายังเพจไทยรัฐนะครับ
โดยบอกว่าไปติวหนังสือให้กับนักศึกษาในร้านขนมปังชื่อดังของห้างแห่งหนึ่ง
แถวเกษตรนวมินแล้วไปเจอตะขาบตัวยาวประมาณไม้บรรทัศน์
กัดเข้าที่แถวโคนขากับที่ลูกอันทะรวมแล้วก็สี่จุดด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่ตุลาคมต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าเจ็บปวดมากตอนนั้นแต่ทางห้างบอกกันไว้ว่าเดี๋ยวจะดูแล
จะเยียวยาอะไรให้แล้วก็เงียบหายไปเลย
ก็เลยร้องมาทางเราเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้เล่าไปหมดแล้วตอนเกิดเหตุวิ่งเข้าห้องน้ำ
ภรรยาช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลคุณหมอรักษายังไง
โชคดีที่ไม่แพ้มากไม่งั้นป่านี้อาจจะไม่มีชีวิตแล้วก็ได้
ถ้าแพ้เยอะแต่หลายคนตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่า
ตะขาบตัวนี้ที่อาจารย์บอกว่าอยู่ดีมันคงจะอยู่แถวห้าง
แล้วก็เลื้อยเข้ามาในกางเกงยีนอาจารย์ แล้วก็กัดอาจารย์เนี่ย
มันติดมาจากที่อื่นหรือเปล่าติดมาจากที่บ้านแล้วหรือเปล่า
แล้วอาจารย์บอกโอ้โหไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกตัวเลย
ตะขาบไตเลื้อยเข้ามาในกางเกง
ทั้งที่อาจารย์บอกว่าใส่กางเกงยีนขาเดฟ
ซึ่งมันจะฟิตหน่อยใช่ไหมขาก็แคบเนี่ยขาลีบอย่างนี้
มันจะไม่รู้เลยเหรอว่ามันจะมีอะไรเลื้อยเข้ามาเนี่ย
เป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ตะขาบจะติดมาจากที่บ้าน
เนื่องจากที่ไปนั่งติวหนังสือให้กับนักศึกษาเนี่ย
ใช้เวลาอยู่ในร้านขนมปังนานกว่าสี่ชั่วโมง
ถึงจะรู้ตัวว่าถูกกัด
หากติดมาจากที่บ้านเนี่ยเชื่อว่าตะขาบมันกัดนานแล้ว
แล้วที่ตะขาบไต่เข้าไปในกางเกง
ยอมรับว่าไม่รู้สึกตัวเลยจริง
กางเกงตัวนี้คือกางเกงที่ใส่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เสื้อตัวนี้ด้วยแต่วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อยืดไปข้างในครับ
คราวนี้อาจารย์ตีภาพไว้ว่าขอเป็นสามข้อหลักๆ
ข้อแรกเป็นไปได้ยังไง

อาจารย์ใช้เวลาอยู่ในห้างนั้นค่อนข้างนานมาก
แล้วก็เดินเดินเดินตลอดเวลา

มันจะซ่อนอยู่ในกางเกงในก่

ล่ำลานักศึกษาแล้วก็ตะขาบสวนมา

คิดว่ามันอาจจะไต่จากผิวกางเกง

แต่ ส่วนตัวมันเรื่องความลื่นอะมันลื่น
ตกใจอะนะ อาจจะแบบความเร็วอะแล้วก็รู้อีกทีคือว่าปุ๊บแล้วก็โดนเข้าไอ้ตอนที่อธิบายให้ให้ทาง
ช่วงเวลาค่ำแล้วกลางคืนแล้วพูดง่ายๆ
คราวนี้แล้วโต๊ะที่อาจารย์นั่งมันเป็นมันก็มืดตรงนั้น
คือเป็นมุมมืดแล้วว่าตะขาบมันอาจจะเกาะอยู่

แต่จะบอกให้ฟังว่าถามอีกกี่ครั้งก็จะบอกคำเดิมว่า
ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันเข้าไปยังไง
เข้าไปไม่มันมันไม่รู้สึกจริงรู้วิธีคือโดนกัดแล้ว
อาจารย์คิดว่ามันโดนตรงที่อาจารย์ไปนั่งเจอกับภรรยาตรงนั้น
แล้วก็มันจะมีความมืดมันจะมีกระถางต้นไม้มีอะไรอยู่
และกางเกงเนี่ยครับอย่างว่าเนี่ยคือว่าเราก็ไม่รู้ว่านี่คือกระบอกเล็กหรืออะไร
แต่นี่คือกางเกงที่เกิดเหตุมันมีช่องเนี่ยเนี่ยน้องมันมีช่องอยู่
อาจารย์ไม่ได้มานั่งโทษว่าจะเป็นความผิดของร้านกาแฟ
หรือเป็นความผิดของห้าง อาจารย์แค่มองว่า ตะขาบมันอยู่ในนั้น
มันอยู่ในพื้นที่ของคุณในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ
แล้วเรื่องนี้ อาจารย์เอามานั่งคิดว่าจริงๆแล้วคนอ่านสอนก็จะโกรธครับ
มันคือไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรนะเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว
และคงไม่มีใครอยากให้เกิด นะครับถ้าเกิดว่าเป็น อุบัติเหตุในทางของเขา
ก็แล้วแต่แต่สำหรับของอาจารย์เนี่ยมันคือการประมาทเลินเล่อ
ที่คุณรู้ว่าห้างคุณเนี่ยเป็นสถานที่สำหรับไม่ใช่ผู้ใหญ่โฟกัสมาที่ผู้ใหญ่ด้วย
คุณโฟกัสเด็กๆด้วยซ้ำ
คืออาจารย์บอกว่า อ่าแล้วที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเข้ามากระดึบกระดึบกระดึบ กางเกงยีนตัวนี้
ตัวมันลื่นแล้วมันเร็วมันปรู๊ดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็อ้าวกัดเลย
อาจารย์เชื่อว่ามันเข้ามาปุ๊บแล้วมันฟึ๊บแล้วกัดเลย
ไม่ใช่ว่ามันค้างอยู่ตั้งนานแล้วแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราทำภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
ท่านผู้ชมครับจะได้ดูกันให้ชัดว่าในช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ
ช่วงที่คาดว่าตะขาบไต่ขึ้นมาในกางเกงของอาจารย์พิรพัฒน์
จากคำบอกเล่านะฮะอาจารย์พิรพัฒน์บอกว่า
วันนั้นวันที่เกิดเหตุเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ไปที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อรอติวนักศึกษา
ระหว่างนั้นก็ได้ไปดูของใช้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง
แล้วก็เริ่มสอนนักศึกษาที่ร้านขนมปังซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
ตอนที่เริ่มสอนก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สอนเสร็จเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างการสอนก็มีการพักเบรกมีลุกขึ้นนั่งยืนบิดขี้เกียจ

หลังจากนั้นภรรยาของอาจารย์พีรพัฒน์ก็มารอรับกลับบ้าน
อยู่ที่โต๊ะอาหารก็เดินไปนั่งคุยด้วย
อยู่ข้างภรรยาประมาณสิบห้านาที
แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อจะร่ำลากับนักศึกษา
และจะขอตัวกลับนี่อย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้แหละที่อาจารย์พิรพัฒน์บอกว่ารู้สึกเจ็บ

ใช่เหมือนกับมีอะไรทิ้มตรงหว่างขา
ทีแรกคิดว่าเป็นดอกย่าทิ่มก็พยายามจะดึงออก
แต่มันก็เจ็บปวดมากขึ้นเรื่อย
ก็พยายามจะหาว่ามันเกิดจากอะไร

อาจารย์บอกว่าทีแรกจะแกะดูตรงนั้นนะ

กางเกงยีนทั้งกางเกงชั้นในแล้วก็พังงะทันที
เมื่อมีตะขาบตัวเท่าไม้บรรทัศน

โดยยอมรับว่าไม่รู้สึกตัวเลยว่า
ตะขาบเข้าไปได้ยังไงในกางเกง

ถึงรู้สึกเพราะว่ามันเจ็บปวด
พอถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ฉีดมอร์ฟีน
ฉีดยาชาแล้วก็ยาอื่นให้ทันที

ถูกตะขาบกัดถึงสี่จุดด้วยกัน
ก็แถวโคนขาแล้วก็ที่บริเวณลูกอันทะ

ภรรยาของอาจารย์พิรพัฒน์ด้วยนะคะ
อยากให้ภรรยาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
นางสาวชัญญาพักมณีวัฒน์ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตกใจมากนะคะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นสามีมีอาการเจ็บปวด

แล้วก็เห็นตะขาบตัวใหญ่มาก

ระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลสามีก็ร้อง

ภรรยาบอกว่าก็ได้แต่ภาวนาว่า
ให้ปลอดภัยขอให้ไม่แพ้พิษ ก็กลัวว่าจะเกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆปรากฏว่า
แล้วอะไรไม่รู้มากัดเขาเหมือนเป็นตัวอะไรไม่รู้ พอเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละถอดหืมตะขาบมันพุ่งออกมาค่ะ ช็อกมากแล้วเขาก็นั่งทรุดลงไปกองกับพื้นเลยนะว่าเจ็บมากเจ็บปวดทรมานปวดแสบปวดร้อนไปหมดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปวดตรงไหนบ้างแต่เขาเห
เยอะโดยเฉพาะตรงอวัยวะ อัณฑะอะค่ะเขาบอกเจ็บมากไม่ไหวแล้วต้องเรียกรถพยาบาลต้องไปโรงพยาบาล
บอกว่าเอางี้เดี๋ยวไปส่งมันช็อกอะพูดตอนนี้ยังช็อกเลยพูด
พูดแล้วยังรู้สึกว่ามันสั่นอะเพราะว่าตอนนั้นมันคิดทุกอย่าง
ว่าจะตายไหมเจ็บปวดคงทรมานมากซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
พี่ไม่เคยโดนพวกแมลงอะไรต่อย แต่เขาบอกว่ามันทรมานมากทรมานแบบว่า
อะไรก็ได้มาช่วยช่วยเขาทีมันมันมันเจ็บปวดไปหมด คิดนะ ว่า เออแล้ว
จะใช้งานได้หรือเปล่า แล้วจะมีลูกอีกคนหนึ่งได้ไหมเพราะแพนจะมีลูกอีกคนหนึ่ง
ถ้ามันมีไม่ได้นี่คือ ก็พังทลายเพราะว่า เราเองก็กลัวว่าลูกเนี่ย
จะไม่มีเพื่อนเล่นในวัยแบบที่เออพี่น้องกันน่ารัก
ตั้งสร้างความฝันกันมาอย่างดีเลย พังทลายหมดตอนนั้นนะ
เราก็คิดว่าขอให้หายเถอะขอให้แบบผ่านไป
อย่าแพ้พิษ อย่าตายนะ เพราะว่าลูกเล็กมากเลี้ยงคนเดียว
เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยอาการจะหนักแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยอะอืม
โชคดีที่อาจารย์ไม่ได้แพ้นะคะทีนี้มาดูเรื่องของการเยียวยา
เรื่องของค่าเสียหายอะไรต่าง พันตำรวจเอกอภิวัฒน์ชัยศรีสุด ครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโคคราม ไปเข้าเยี่ยมอาการของอาจารย์พีรพัฒน์นะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยประสานงานให้ในส่วนไหนที่มันยังขาดเหลืออยู่
ก็จะช่วยพูดคุยกับทางห้างสรรพสินค้าเรื่องของการเจรจากลายเกลี่ย
เดี๋ยวจะมีการหาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหานะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
ทางห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามทางตัวแทนของห้าง
แต่เขาชี้แจงมาสั้นเองค่ะคุณผู้ชมว่าได้มีการพูดคุยกับทางอาจารย์พิรพัฒน์ผู้เสียหายไปหมดแล้ว
ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไร ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ทางห้างสรรพสินค้าเขาวิเคราะห์แบบนี้คุณผู้ชมถ้าใคร สงสัยว่า ตะขาบมาได้ยังไง เข้ากางเกงไปได้ยังไง ทางตัวแทนของห้างเขาบอกแบบนี้นะคะคาดว่าอาจารย์พีรพัฒน์เนี่ย น่าจะนั่งอยู่ชิดริมประตูทางเข้า แล้วก็ตรงนั้นมีกระถางต้นไม้อยู่ใกล้ๆพอดีอะค่ะ ครับเออ เออทางห้างว่ายังไง
มันเป็นร้านแบบเปิดอะค่ะชิดริมประตูมีกระถางต้นไม้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นน่ะมันอาจจะเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์เลื้อยคลาน
หรือว่าสัตว์ประเภทเหล่านี้ก็ไม่สามารถคาดเดาได้ทางห้างเขาเขาคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ตัวแทนของห้างก็บอกด้วยนะคะว่าได้มีการเปิดพื้นที่ให้ร้านมาเช่า
ดังนั้นภายในพื้นที่ของร้านเองเนี่ยร้านนั้นก็ต้องรับผิดชอบ
หมายความว่าร้านที่อาจารย์พีรพัฒน์ไปนั่งเนี่ยก็ต้องดูแลรับผิดชอบด้วย
เพราะว่าทางห้างเขาเป็นพื้นที่ใหญ่เปิดให้แต่ละร้านมาเช่า
ดังนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านไหนเนี่ยร้านนั้นก็ต้องมีส่วนด้วย
คุณนั่งอยู่ในร้านนี้นั่งข้างกระถางต้นไม้
มันก็เป็นเรื่องของร้านที่ต้องดูแล

แต่ว่าทางห้างก็บอกว่าทางห้างเขาก็มองภาพรวมเหมือนกันว่า
เดี๋ยวจะมีมาตรการในการเรื่องของทำความสะอาด
เรื่องของการดูแลรักษาตรงนี้เขาก็จะดูให้ทั้งหมดทุกพื้นที่อยู่แล้ว
คือภาพรวมห้างเขาดูแลแต่คุณไปใช้บริการร้านนี้คุณนั่งร้านนี้
แล้วมันถูกตะขาบกัดในร้านนี้ก็ต้องไปถามทางร้านด้วยใช่ไหมว่ามันมายังไง
คือทางห้างบอกว่ามันก็เป็นเหตุสุดวิสัยใช่ไหม
ก็มันก็ไม่สามารถจะอย่างรู้ได้ว่าตะขาบหรือว่าตัวอะไรมันจะไปอยู่ตรงซอกตรงมุมไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่เมื่อวานอาจารย์พิรพัฒน์บอกว่าเอ๊ะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่ห้างนี้เนี่ยจัดนิทรรศการพวกสัตว์เลี้ยงบ่อยหรือเปล่า อ่า อืม
มันก็อาจจะนำมาซึ่งสัตว์ต่างที่มันสร้างอันตรายกับมนุษย์หรือเปล่า
ตะขาบมดหนูแมลงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
เรื่องนี้นะครับ ทางห้างสรรพสินค้าที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะครับยืนยันว่าการจัดนิทรรศการสัตว์เลี้ยงต่างๆของห้างเป็นการจัด สัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขกับแมวซึ่งไม่ใช่สัตว์มีพิษ
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะมาโทษกิจกรรมนี้ไม่ได้
หลังจากจัดนิทรรศการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเสร็จทุกครั้งทางห้างก็จะมีการบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าอยู่แล้วยืนยันว่า ได้ประสานติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเยียวยาค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้เสียหายไปแล้ว ไม่ได้นิ่งเฉยไม่ ได้เพิกเฉยไม่ได้ทอดทิ้ง อืม ค่ะ
อาจารย์พิรพัฒน์ก็พูดถึงว่าอยากจะให้ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของตะขาบเหมือนกันเราก็เลยไปคุยมาให้นะคะทีมข่าวของเราไปสอบถามจากดรพัชระดานัยสวัสดิ์อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววะวิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะอาจารย์ท่านนี้บอกว่าพอดูรูปตะขาบที่กัดอาจารย
ของมันคือไม่ใช่ตะขาบที่อยู่ในป่าค่ะอ่าเป็นตะขาบบ้านก็จะอยู่ในพื้นที่รกอยู่ตามซอกมุมแล้วก็จะเจอเยอะเยอะเนี่ยในบ้านส่วนใหญ่เจอในประเทศแถบทวิปเอเชียนะคะแล้วก็ในเมืองไทยนี่แหละก็จะเจอเยอะหน่อยพบได้โดยทั่วไปโดยทั่วไปตัวที่ใหญ่เลยนะถ้าใหญ่สุดเนี่ยก็จะประมาณความยาวนะคะสามสิบเซนติเม

พิษจะมีอาการเจ็บปวดมีแผลบวมอาการจะมากหรือจะน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของพิษด้วยนะคะถ้าเกิด ตะขาบไปกัดสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบหนักเลยบางตัวถึงขั้นเป็นอัมพาตนะ ตะขาบไปกัดหนูแดงไปกัดงูดินไปกัดค้างคาวหรือว่าไปกัดสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่าหนัอืม ครับ กถึงขั้นเป็นอัมพาต เพราะตัวมันเล็ก
แต่คนเรามัน ตัวใหญ่ใช่ไหม คนเราตัวใหญ่กว่าแต่เหมือนอาจารย์ที่บอกว่าถูกตะขาบกัดอาจารย์ก็บอกว่าแล้วถ้ามันไปกัดเด็กๆที่ตัวเล็กๆ ล่ะ มันก็ น่ากลัวใช่ไหมคะ ฟังเสียงอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตววิทยานะคะ อ๋ อ ครับ ถ้าหากว่าเป็นรูปที่เขา

ไม่ชอบที่โล่ง นะคะ จะอยู่ตามมุมหลืบตามที่มืดๆชื้นๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่า
อาจจะไปเข้าโดยบังเอิญหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมืดมันอยู่ในร่มผ้าเนอะมันก็จะมืด
โดยมากแล้วนะคะ โดยมากแล้วเนี่ยตะขาบพวกนี้คือพบตามบ้านเรือนทั่วไปเลย
บ้านเราเนี่ยถ้ามันมีซอกมีหลืบมีที่มืดๆอะไรเงี้ย
ตามมุมบ้านมุมห้องอะไอ้พวกนี้ก็จะไปซุกตัวอยู่
จริงๆแล้วอาหารหลักของตะขาบเนี่ยเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
เป็นพวกแมลงเป็นอะไรพวกนี้
แต่ว่าในกลุ่มนี้เป็นตะขาบขนาดใหญ่ตะขาบตามข่าวเนี่ยค่ะ
ตะขาบขนาดใหญ่เนี่ยกินได้ทั้งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
รวมถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กๆก็กินได้นะคะ
หนูตัวเล็กหนูแดงกินได้นะคะ งูตัวเล็กๆกินได้
ค้างคาวก็กินได้มีรายงานอยู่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
นะคะดังนั้นโอกาสที่โดนกัดน่าจะเป็นเพราะว่าป้องกันตัวเขาตกใจมากกว่า

ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ถูกกัดนะจะมีอาการนะคะปวดบวม นะคะแดงนะคะ
แล้วก็คล้ายๆลักษณะของอาการอักเสบนะคะ แต่ว่าจะเจ็บอยู่เฉพาะที่
ซึ่ง หลายหลายท่านที่โดนกัดเนี่ยที่ที่รับรู้มาเนี่ยก็จะโอ้โหปวดมากทนไม่ไหวเลย
พิษของตะขาบเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ก็คือเร
หลักๆคือ ส่วนหนึ่งคือทำให้เกิดอาการอัมพาตนะคะ
สองนะคะก็คือทำให้เกิดอาการเจ็บปวด
โดยการไป ทำให้ receptor ที่อยู่ปลายประสาทเนี่ยนะคะทำงานผิดปกติ
ทำให้ผู้ที่โดนกัดมีอาการปวดแสบปวดร้อนปวดบวม
ในบริเวณที่โดนกัดเป็นอย่างมาก
ตะขาบมันชอบที่อับชื้นมันก็เข้าไปในร่มผ้าอะไรแบบนี้
แล้วก็พอไปทำให้มันตกใจมันก็กัด
ก็เหมือนที่อาจารย์พิรพัฒน์บอกว่าพอลุกขึ้นยืนปุ๊บมันกัดเลยไง อืม

เออนะคะ ก็เลยมีคำแนะนำว่าบ้านเราอะค่ะอืม
สถานที่ที่เราอาศัยที่เราทำงานทุกที่

อย่าให้มีมุมอับมุมอับชื้นมุมที่มันสกปรกอะค่ะ
ลื้อออกให้หมดนะเคลียร์พื้นที่นะคะป้องกันสัตว์อันตรายเหล่านี้นะคะ
แต่วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นแบบนี้ค่ะ

ประคบเย็นด้วยน้ำแข็งกินยาแก้ปวดแล้วรีบไปหาหมอค่ะ
มีหลืบนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเวลาเราวางไว้หรือว่าร่วงลงกับพื้นเนี่ยเวลาจะหยิบมาสวมอะไรก็เช็คหน่อยก็ดี เพราะว่าพวกนี้มันจะมีโอกาสที่จะทำให้ตะขาบหรือสัตว์มีพิษอื่นๆนะคะ เช่นงูหรืออะไรได้เข้ามาซุกได้เขาก็คือ
คือซุกหาความปลอดภัยอะค่ะไม่ได้มาจะมาจะมาล่าเราหรือจะมาทำอะไรเราหรอกนะคะ ยังไงเราก็แนะนำว่าให้ป้องกันตัวเองเป็นอันดับแรกก่อนดีกว่านะคะ
ถ้าเกิดโดนกัดโดนอะไรก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
ประคบนะคะ ประคบทำความสะอาดแผลก่อน
ล้างให้สะอาดทาแอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์
นะคะ แล้วก็ การประคบน้ำแข็งจะช่วยลดอาการเจ็บปวดลงได้
ค่ะหลังจากนั้นก็อาจจะทานยาแก้ปวดลดอาการปวดนะคะแล้วก็ไปพบแพทย์
ส่วนเรื่องของมาจากไหนอะไรยังไง
ติดตัวอาจารย์มาจากข้างนอกหรือข้างในก็ให้เขาว่ากันไปกันแล้วกัน
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ทางห้างสรรพสินค้า
มีการเจรจากับอาจารย์เรียบร้อยแล้วเรื่องของค่าเสียหาย
ส่วนทางร้านก็ต้องมีการร่วมรับผิดชอบด้วย

ส่วนทางเราอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้เรื่องของตะขาบ